เป็นเหตุสลดอาสากู้ภัยนะคะที่ถูกรถชนจากอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
หลังจากเขาไปเจออุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ล้มแล้วก็มีคนบาดเจ็บ
กู้ภัยกลุ่มนี้ค่ะพยายามไปช่วยนะคะผู้ที่ประสบเหตุ
แล้วก็มีอุบัติเหตุซ้ำซ้อนมีรถกระบะมาชนเขาจนเสียชีวิต
ล่าสุดเมื่อ สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมาก็มีการจัดพิธีฌาปนกิจเรียบร้อยแล้วนะคะ
เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ พิธีฌาปนกิจศพนายสุธรรมเหลืองอล่าม
เสียชีวิตขณะเข้าช่วยเหลือปั๊มหัวใจให้กับผู้ขี่รถจักรยานยนต์ล้มคว่ำบาดเจ็บ
พิธีบำเพ็ญกุศลศพและพิธีฌาปนกิจศพเนี่ยนะคะ จัดขึ้นที่วัดทุ่งทะเลย่าในอำเภอบ้านหมี่
คือบรรยากาศเนี่ยเป็นไปด้วยความโศกเศร้าจริงๆค่ะ
มีบรรดาเพื่อนๆอาสากู้ภัยมีผู้บริหารร่วมกตัญญูและก็ญาติ
มาร่วมส่งดวงวิญญาณนายสุธรรมเป็นครั้งสุดท้าย ขณะที่เด็กชายสุรวิมลเหลืองอร่าม
วัยเจ็ดขวบเป็นลูกชายของผู้เสียชีวิตนี่นะคะ น้องเนี่ยเนี่ยนะคะ
บวชหน้าไฟค่ะบวชเนรนะคะบวชหน้าไฟส่งบุญกุศลให้กับพ่อด้วย
ลูกเนรบอกว่าคิดถึงพ่อค่ะ และรู้ว่าพ่อตอนเนี้ย
ไปอยู่บนสวงสวรรค์แล้วนะคะ
คิดถึงพ่อไหมลูก พ่อไปไหนอะ ฮะ สวรรค์
น้องเพิ่งเจ็ดขวบนะคะก็ก็พูดด้วยรอยยิ้มมีรอยยิ้มออกมา
บอกว่าพ่อเนี่ยไปอยู่บนสวรรค์แล้ว นอกจากนี้คุณผู้ชมค่ะ
ก็ยังคงมีอาสากู้ภัยที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนี้ในสองรายด้วยกัน
ก็คือนายจิรายุแก้วสาสุขอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ อาสาสมัครมูลนิธิสว่าง
อริโยธรรมสถานบ้านหมี่ก็บำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดกุดขามในตำบลดอนดึง
ที่อำเภอบ้านหมี่ รวมถึงนางสาวพัชราพรแสงเพชรอายุ ยี่สิบสาม ปี
อาสาสมัครมูลนิธิสว่างอริโยธรรมสถานบ้านหมี่ซึ่งตั้งครรภ์ได้สี่เดือนนะคะ
ตั้งคันอยู่ด้วยก็เสียชีวิตพร้อมกับลูกในท้องเลย
ก็ได้มีการรดน้ำศพที่วัดกุดขามนะคะก่อนที่ญาติจะขอร่างในกลับไปบำเพ็ญกุศล
ตามประเพณีที่สำนักสงฆ์บ้านซำสมิงที่ตำบลบ้านซบอำเภอสังขละจังหวัดสุรินทร์
ซึ่งก็เป็นบ้านเกิดของนางสาวพัชราภรณ์นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ
ก็ยังมีอาสากู้ภัยที่บาดเจ็บแล้วก็ยังต้องรักษาตัวอยู่ใน ไอ ซี ยู อีกสี่รายด้วยกันค่ะ
สำหรับอุบัติเหตุซ้ำซ้อนกระบะพุ่งชนทีมกู้ภัยที่กำลังให้ความช่วยเหลือ
ผู้ประสบอุบัติเหตุครั้งนี้เอาจริงๆถือเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นะคะ
แล้วก็สร้างความสะเทือนใจให้กับทีมอาสาแล้วก็ญาติญาติ
รวมถึงผู้ที่ติดตามข่าวนี้เป็นอย่างมากนะคะก็เป็นความสูญเสียที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
กำลังเข้าไปช่วยคนแท้ๆเลยนะคะแต่ก็ต้องมาประสบเหตุซะเองค่ะ